คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวคนหัวร้อนบนถนนกันหน่อย
ตำรวจไม่เรียกประกันไม่เรียกกันแล้ว

เบียดเขาแต่ไม่เรียกประกันนะฮะ
กลับมีพฤติกรรมแบบนี้แล้วกล้องหน้ารถจับภาพไว้ได้ครับ
ของมันน่ะ ไม่รู้ สถานีวิทยุอสมท ของมัน มันเป็นอะไรอะแม่งบ้าบออะ เออแม่งบ้าชัดๆเลยอะ ใช่ฮะมันบ้าชัดๆเลยครับ คือรถคันนี้ไม่ใช่คู่กรณี รถคันนี้เป็นรถเบนซ์ตอนแรกเนี่ยเขาขับ เออ ครับ

ปัญหาเฉียวกันก่อนแต่รถฟอร์ดสีดำไม่ยอมเรียกประกันนะ

นะตรงทางสามสามเนี่ย

แต่รถเบ้นคันนี้เขาขับมาแล้วจะลงซ้ายไป
แล้วเขามีกล้องซึ่งเขาไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้นเลย
ซึ่งเบ้นเขาไม่ได้เกี่ยวข้องแต่โชคดีเขาจับภาพเอาไว้ได้
คุณผู้ชมดูพฤติกรรมของรถคันนี้ให้ดี
เขาก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วจะมาถอยชนเขาทำไมถึงสองครั้งแบบนี้
โดนชนเลยอีกครั้งที่สองเนี่ยโชคดีเบ้นเขาเบี่ยงแล้วก็เร่งเครื่องลงไปทันนะฮะ
ไม่โดนไปอีกครั้งหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มของวันอังคารที่ผ่านมา
ครินตรงนี้นะฮะต่อเนื่องมาจากทางพระรามเก้านะครับ
รถเบนท์เขาก็งงมากว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทีนี้เขาเห็นแล้วว่าฟอร์ดกำลังจะถอยมาชนอีกครั้งหนึ่ง

เขาก็เลยพยายามเร่งเครื่องไปแล้วก็ไปจอดตรงป้อมตำรวจ

รถเก๋งฟอร์ดคันนี้ก็เลยขับรถหลบหนีไปนะฮะ
ตัวคนขับเบ้นกับผู้หญิงที่มาด้วยกันก็เลยเอาคลิปนี้ไปแจ้งความที่สนประเวศ
ตอนนี้ตำรวจเห็นหลักฐานแล้วเพราะมันมีทะเบียนชัดเจนนะ
ก็เดี๋ยวจะตามทะเบียนแล้วก็เอาคนขับรถนั้นมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ซึ่งตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ารถคันที่ก่อเหตุไปจดทะเบียนในนามบริษัท
ยังไม่รู้ว่าคนในที่เป็นคนขับรถนั้นเป็นใครเป็นเจ้าของตัวจริงหรือไม่อย่างไร
เดี๋ยวรอตรวจสอบก่อนนะฮะแล้วก็อยากฟังจากปากว่าเป็นอะไรไปถอยชนเขาทำไม
เกียร์อามาอีกแล้วคือลักษณะพฤติการเนี่ยชัดเจนว่าถอยตั้งใจเลย ตั้งใจ
เพราะถึงสองครั้งสองคราเลยใช่ไหมคะ